ด้านหลัง หลานเป็นธาตุยา อืม
แล้วจับตัวยายยายอายุจะแปดสิบแล้วค่ะ
เอามีดแบบปาดคอแทงหน้าแทงป่า

ใช่ค่ะลากศพเอาไปทิ้งนะคะเอาไปไว้ในห้องน้ำ
กล้องวงจรปิดจะให้ดูเลยนะ
คนแถวนั้นเขาเห็นแต่เขาช่วยอะไรไม่ได้

กรี๊ดกันลั่นเลยค่ะ
หมอก็ถูกบอก มันไม่ได้แล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมได้ยินเสียงกรี๊ดใช่ไหม
เสียงกรี๊ดที่แบบชาวบ้านเขาโวยวาย

เพราะว่ากลัวไงเห็นว่าหลานคลั่งแล้วมีมีดอยู่
มีดนี่อาบเลือดเปื้อนเลือดแล้วอะ

เป็นเหตุการณ์โหดมากนี่กลายเป็นข่าวใหญ่นะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ในพื้นที่อำเภอเมือง

เขาเห็นไงเขาเห็นว่านายแหลปหรือว่านายสิริมะวงศุน
กำลังกระหน่ำแทงคุณยายคุณยายสมุทรนามอาสา

เพราะหลังจากแทงเสร็จแล้วดอมลากศพยายไปไว้ในห้องน้ำ
นี่ค่ะอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนี่คือต้องย้อมสีนะ
เพราะว่าบ้านนี่แดงฉานไปด้วยเลือดนี่ในห้องน้ำก็เต็มไปด้วยเลือดค่ะ
ชาวบ้านเขากรีดร้องแล้วถามว่าทำไงอะ
ชาวบ้านผู้ชายก็ต้องมาช่วยกันจับตัวในแหลบคนก่อเหตุนะคะ
พอจับตัวได้ปั๊บผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งให้ตำรวจเข้ามาเลย
ในบ้านมาเจอศพยายเสียชีวิตอยู่ขออภัยคุณผู้ชม
โอ้โห นี่พอคนเข้าไปเห็นนี่คือรับไม่ได้
ญาติญาติคนแถวนั้น ใช่เข่าอ่อนเลยค่ะ จะเป็นลมเอาอะ
เพราะว่าสภาพศพเนี่ยเอาเท่าที่บอกได้ละกันคุณผู้ชม
คือโดนแทงที่หน้าที่ริมฝีปากแล้วก็ที่คอก็โดนปาดคอจนหลอดลมขาดนะคะ
ที่ท้องด้วยหนังศีรษะโดนเฉือนตกอยู่ที่พื้น
เอาแค่นี้พอเนาะ หน้าห้องน้ำน่ะมีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เจออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
แหลบหลานคนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาจับตัวได้นะ จับตัวได้แล้วรอส่งตัวให้กับตำรวจ
สภาพในแหลบนี่โดนจับแล้วมัดไว้ถามว่าพูดรู้เรื่องไหมแหลบ
แหลบอะ ตอนที่โดนจับตัวมัดมือไพ่หลังอยู่แบบนี้นะ โอ้โหนี่ สิ่งที่แหลบเขาพยายามตะโกนออกมาแล้วบอกออกมานะ

นี่ข้ามขั้นตอนไปยายตายเลยเหรอ ใช่แล้วมันมีช็อตที่บอกกับตำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้พอไปตรวจห้องนอนนะ

อ้าวนี่หรือเปล่า
ที่ทำให้หลานคลั่งแล้วก็มาก่อเหตุกับยายแบบนี้

มีอุปกรณ์การเสพก็ต้องคุมตัวขึ้นโรงพัก
ทีนี้ตอนที่นำตัวออกจากบ้านเนี่ยคุณผู้ชม

อันนี้ขึ้นเปรย์ไปแล้วนะ

นึกว่าสายพานปื๊ดขึ้นไปต้องต้องเร็วขนาดนั้นเลยใช่ไหม ดูจังหวะ

เกือบไปแล้ว
โอ้โห

เนี่ยนะว่า แล็บแล็บทำยายทำไมอะ
และบอกมีคนมากระซิบข้างหูว่าให้ฆ่ายาย
แล้วพอไปถึงโรงพักเนี่ย

ก็บอกกับตำรวจว่าผมไม่มีสาเหตุจะต้องฆ่ายาย

ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจะไปฆ่ายายทำไม

นี้ครับ ส่วนแม่ของคนก่อเหตุอย่างแม่จันเพล
รู้ข่าวเข้ารีบมาที่บ้านเลย

ชี้หน้าด่าลูกชายตัวเองด้วยความโกรธแค้นเลย

ลูกชายแน่นอน ถามหนีแม่จะให้อภัยลูกวะ บ่ให้เจ้าบ่ให้บ่ให้อภัยยังทั้งสิ้น ทั้งตายไปเลย สาเหตุ สาเหตุที่ว่าเป็นเราจะไป
บ่ค่ะบ่ประกันค่ะบ่ให้มันตายไปนั่นคุสล่างเลยล่ะ

นี่ไงแม่เล่าด้วยนะเจ้าหน้าที่ต้องแบบลูบไหล่แม่รูปหลัง
แม่แม่แม่ใจเย็นนะแม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายแม่เสพยาบ้าเสพกัญชา
หอนมาสามวันแล้วคนในบ้านหนีกันหมดเลย ขนาดฉันเองนะฉันยังไม่อยู่กับลูกเลย อืม
นู่นฉันไม่เช่าห้องเช่าอยู่ในเมืองนู่นจ้ะจริงฉันจะชวนยายไปนอนด้วยนะ
ยายไม่ไป ถูกต้องแล้วยายห่วงหลาน คือยายก็เป็นแม่ของแม่เขา
เออเองไปเถอะคิดดูสิคือยังไม่ห่วงลูกคือให้ลูกไปนอนในห้องเช่าในเมืองเลย
แต่เดี๋ยวฉันนี่แหละจะดูหลานเองแต่สุดท้ายยายต้องมาตายเพราะหลานนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหาเนี่ยนะคะฆ่าบุพการีเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นยายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆอะ
แล้วก็ส่งตัวเข้าห้องขังไปแม่ยืนยันแล้วไงไม่ให้ประกันตัวไม่จะไม่ประกันตัวลูกชายนะคะ